มีเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งครับคุณครูเขาบอกว่าเขาอยากรวยจังเลย ค่ะ

คุณครูบอกวันหนึ่งนะมีเด็กเป็นเด็กนักเรียนชื่อน้องพอใจ

เอากระดาษมายื่นให้บอกว่าครูครูยายหนูฝากมาให้ครู
นี่คือจดหมายฉบับนั้นครับ
เป็นกระดาษแผ่นเดียวเลยนะที่ยายของน้องพอใจนักเรียนคนหนึ่ง
ฝากมาให้คุณครูข้อความว่าคุณครูคะพอใจกับน้องชายโดนแม่ทิ้ง
ยายลำบากจริงๆขอความกรุณาครูเอ๊หน่อยค่ะ
ยายขอนมให้เด็กหน่อยกราบขอบคุณค่ะ
เป็นจดหมายขอนมจากคุณครูครับที่ คุณยายเนี่ยฝากน้องพอใจมาให้กับคุณครู
คุณครูเอาเรื่องนี้มาโพสต์ครับบอกเนี่ยเมื่อเช้าวันจันทร์
เด็กน้อยเดินเอากระดาษที่พับอยู่แล้วมาบอกว่ายายหนูฝากมาให้ครูค่ะ
พอครูเปิดอ่านแล้วเศร้าเลยหดหูใจแต่เช้า
ครูได้แต่รูปน้องไปแล้วก็บอกว่าเย็นนี้หนูมาเอานมกับครูเนี่ย

ครูบอกอีกว่ารู้สึกโคตรอยากจะรวย
จะได้ช่วยเหลือเด็กทุกคนให้เต็มที่ครับ
หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมมีการเปิดรับบริจาคช่วยเหลือ
มีทั้งนมทั้งขนมแล้วก็เงิน
นี่แหละครับครูก็เลยเอาไปมอบให้กับที่บ้าน
สร้างรอยยิ้มให้กับทั้งคุณยายแล้วก็หลานเลย
แล้วก็เมื่อเย็นวันนี้อัปเดตนะคุณผู้ชมฮะ
ที่โพสต์เปิดรับบริจาคก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ
ทีมข่าวไปที่บ้านของยายของน้องพอใจก็คือ
ยายลั่นธมอายุหกสิบเป็นเจ้าของจดหมายนี่แหละนะ
ลั่นธมกับน้องพอใจอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบหก
ทับห้าครับหมู่หนึ่งที่อำเภอบ้านค่ายระยอง
คือยายลั่นธมเนี่ยแกก็เช่าที่ดินวัดอยู่
ค่าเช่าปีละห้าร้อย ก็เห็นว่าโอ้โห
นี่ประชาชนเอาสิ่งของและเงินมามอบให้ยายลั่นธมนี่เพียบเลยนะ
ยายลั่นธมบอกว่าก็รวบรวมไว้ให้ครูเอ๋เนี่ยเป็นธุระจัดการให้ต่อไป
ไปมอบให้กับคนอื่นต่อไปด้วยครับ
แล้วยายลั่นธมบอกว่ายายเนี่ยเลี้ยงหลานสี่คนแล้วก็รวมน้องพอใจไปด้วย
แม่เนี่ย ทิ้งไปตั้งแต่ยังเล็กเลย ซึ่งน้องต่อเนี่ยชอบกินนมก็เลยให้น้องพอใจไปขอนมจากครูเอ้นี่แหละ จนน้องเนี่ยเขาก็เกรงใจครูไม่กล้าไปขออีก ยายลั่นทมทำยังไงล่ะตัดสินใจงั้นยายจะเขียนจดหมายด้วยมือยายเองเลยเขียนถึงครูเลยไม่คิดว่าครูจะครับ ใจบุญขนาดนี้
แล้วก็มีผู้ใจบุญคนอื่นเนี่ย
ให้ความช่วยเหลือมามากมายขนาดนี้
ยายลั่นธมขอบคุณทุกคนเลยนะยายซึ้งใจจริง

ทีนี้ครับสามีภรรยาที่เป็นหนึ่งในคนที่เอาข้าวของแล้วก็เอาเงิน
มามอบให้กับยายลั่นธมกับหลานพอใจ
ชื่อว่าคุณนุกูลกับคุณปัณฑัศน์ก็บอกว่า
ตัวเขาเองเนี่ยมีลูกเหมือนกันมีลูกวัยสามขวบ
เห็นแบบนี้ก็อดไม่ได้อยากจะมาช่วยเหลือนี่ครับ
เอานมมาให้เอาข้าวของมาให้ถึงมือยายลั่นธมเลยฮะ โอ้เห็นแล้วอบอุ่นใจเลยครับ ค่ะอุ้ยเยี่ยมเลย
ค่ะ ยิ้มได้เนอะเห็นข่าวแบบนี้เนาะ ครับ